ในตอนนี้ค่ะเราไปมีความสุขกับการชมบรรยากาศนอกโลกกันบ้างนะคะ
ซึ่งเห็นรายละเอียดบนพื้นผิวดวงดาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาน้ำแข็งต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นความละเอียดแบบนี้เลย
แต่ด้วยระยะทางที่ห่างจากโลกทำให้ภาพชุดนี้เพิ่งมาถึงค่ะ
ด้วยความละเอียดถึงกว่า แปดสิบ ล้านพิกเซล
ซึ่งทำให้เราเห็นรายละเอียดต่างๆของพื้นผิวที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กิโลเมตร
แม้กระทั่งภูเขาหลุมต่างๆและทุ่งราบน้ำแข็งนะคะ
โดยผู้เชี่ยวชาญระบุว่าภาพชุดนี้ทำให้เราได้เห็นว่า
ชัดเจนเห็นไหมฮะ ชัดมาก นะครับ